ท่านผู้ชมครับไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับบนถนนในพื้นที่ปากซอยด่านสำโรงยี่สิบเอ็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นะฮะ ค่ะ
มีคุณป้าคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานกำลังจะข้ามถนนนะครับ นี่ฮะ
จักรยานยนต์คันนี้มาซัดตู้มเลยค่ะป้าก็ล้มลงฮะนั่งอยู่ที่พื้น
จักรยานยนต์คันนี้ที่ผู้ชายขี่มาเนี่ยหันมาเนี่ยคือหันมาต่อว่านะ
ป้าบอกหันมาต่อว่าป้าว่าขี่จักรยานยังไง

ชาวบ้านแถวนั้นเห็นต้องเข้ามาช่วยกัน คือขี่หนีไปเลย
ไม่ได้ดูดำดูดีเลยว่าเขาจะเจ็บอะไรยังไงพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ช่วยเลย
คือจังหวะนั้นใครจะถูกใครจะผิดอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เขาเจ็บไงเขาล้มไง

นี่เห็นไหมฮะคนที่อยู่แถวนั้นก็ต้องมาช่วยกัน
แล้วนายคนนี้ก็ไปนู่นเลยฮะตอนเนี้ยตามตัวเจอแล้วอ่า
เขาจะอ้างว่ายังไงบ้างเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
คนขี่จักรยานก็บาดเจ็บนะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอาคลิปมาลงเอาไว้
ทะเบียนสี่แปดสามแปดนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยด่านสำรงยี่สิบเอ็ด
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอกับคนเจ็บนะฮะ
คนเจ็บคือนางบุญเลี้ยงสิงสนั่นอายุห้าสิบสามปีเราได้เจอพร้อมกับลูกสาวนะครับ
ลูกสาวชื่อนางสาวนวลชวีวันธนะนะซึ่งก็เป็นคนโพสต์ ภาพแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้ทั้งคู่ไปที่สพสำรงเหนือครับไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
หลังจากที่แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าสิบหกพฤษภาคม
นางบุญเลี้ยงคนเจ็บบอกว่า ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยจูงจักรยานมาเพื่อรอข้ามถนน
จะไปซื้อของที่ตลาดตอนนั้นก็มองซ้ายมองขวาแล้วถนนก็โล่งค่ะนะมีจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ที่กำลังขี่มาเนี่ยป้าบุญเลี้ยงเขาบอกเขาก็เห็นอยู่แหละว่าเออมาสักไกลน่าจะข้ามพ้นน่ะ
ก็เลยขี่จักรยานแล้วก็ข้ามถนนไปนะครับพอไปถึงจุดกลางถนน รถจักรยานยนต์คันนั้นพุ่งเข้ามาชน
ตู้มอย่างจังเลยฮะจนล้มลงแล้วก็บาดเจ็บหลังเกิดเหตุคนขี่จักรยานยนต์คันนี้ไม่ลงมาช่วยแล้ว
แล้วที่หันกลับมาเนี่ยป้าบุญเลี้ยงยืนยันว่าหันมาต่อว่า หันมาว่าป้าว่า ข้ามถนนยังไง
ทำไมไม่ระวังโอ้โหแล้วก็ขี่รถหนีไปเลย

รถ เสร็จแล้วก็ไม่ลงมา มันมีเด็กรุ่นวัยรุ่นอยู่สี่สามสี่คนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอะเขาลงมาดูเขาก็เลยไปเลย ไม่มาดูไม่มาถามว่าเป็นไรหรือเปล่ามาจับแขนขึ้นดิเออเป็นอะไรมากไหม เออใช่ไหมคนเราต้องมีน้ำใจให้กันนิดๆมันก็ยังดี
คือนางบุญเลี้ยงคนเจ็บกับลูกสาวเนี่ยบอกว่าอยากให้คนที่ขับรถชนเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบ
อย่างน้อยมาขอโทษบ้างก็ยังดีเพราะว่าชนเขาจนล้มกลิ้งแล้วเนี่ย
ไม่สนใจแล้วยังมาว่าอีกนะก็โชคดีที่อาการเนี่ยไม่เจ็บถึงขั้นสาหัส
แต่ก็เนี่ยฮะ รอยช้ำแบบม่วงแบบโอ้ เขียวบวมไปหมดอะ
ขาแข้งอะนะครับ ฟกช้ำไปหมดนะครับยังเจ็บอยู่เลยตอนนี้
ไม่ถึงสาหัสนี่ก็แต่ก็เจ็บนะนี่ฮะเห็นไหมถลอกปอกเปิดไปหมด
ส่วนตำรวจสภสำรงเหนือนะครับล่าสุดสามารถติดตามตัวคนขี่จักรยานยนต์ได้แล้วนะครับ
ชื่อนายสำริทสิทธิพรมอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
นี่ฮะคนนี้ครับมาที่สถานีตำรวจแล้ว
นายสำริททำงานเป็นรอปภอยู่ในพื้นที่ด่านสำโรงนี่แหละ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านจะไปเข้าเวร
ตอนนั้นคนเจ็บขี่จักรยานเลาะมาตามข้างถนนแล้วก็พุ่งข้ามถนนแบบตัดหน้าเขาอย่างกระชั้นชิด
เขาเบรกไม่อยู่ก็เลยพุ่งชนยอมรับว่าชนจริงนะ
แต่ นายสำริทเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเป็นฝ่ายถูก เพราะว่าคนขี่จักรยานเนี่ยขี่จักรยานตัดหน้าเขา
เขาเนี่ยไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไรนะ แต่ถ้าจะให้ขอโทษก็ขอโทษก็ได้
สาเหตุที่ทำไปเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ ลงไปดูอะไรพวกนี้ในวันนั้นเนี่ย
เนื่องจากรีบไปทำงาน แล้วก็มองไปแล้วเห็นว่าคู่กรณี ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ฝั่งนู้นเลยอะ อ๋อ เราเราเราก็เลยชน ครับมันก็เบรกไม่อยู่ละก็เห็นไม่เป็นอะไรผมก็เลยเออ เขาปาดหน้ามาก็ ผมก็เลยว่า อ๋อ
ไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากอะไรผมก็เลยไปเข้าเวรรีบไปเข้าเปลี่ยนเวรเปลี่ยนผัดก็ ถ้าเขานี่ก็ ขอโทษเขา อยากไปขอโทษแกแหละ ไม่อยากเอาเรื่องแกด้วยว่าเออ ผมเห็นว่า ผมไม่ได้ผิดแม้แค่ว่าเออ ขี้เกียจคุยขี้เกียจอะไรผมก็รีบไปทำงานด้วย นี่ เขาบอกเขาไม่
อยากเอาเรื่องนะแต่ขอโทษก็ได้ก็ดูแล้วเห็นไม่เจ็บอะไรมากอะ
ก็เลยต้องรีบไปเข้าเวรก็เลยขี่ไป
เหรอโอ้โหแล้วแผลเขาขนาดนั้นบอกไม่เจ็บมาก
ดูแผลสิเห็นไหมบวมช้ำไปหมดอะนะครับ
ตอนนี้เขาก็พูดคุยเจรจากันแล้ว
นายสมฤทธิ์เนี่ยเขาก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนเจ็บเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับแต่
ขอแบ่งชำระเป็นสองงวดงวดละห้าพันบาท
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับนายสำริท
ก็คือขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เรื่องของชนแล้วหนีค่ะนะฮะ